คุณผู้ชมช่วงนี้โควิดอยู่บ้านนะคะ
หลายคนไม่รู้ทำอะไรลุกขึ้นมาทำกับข้าวบ้างดีกว่า
เป็นเชฟกันบ้างก็หลายคน
แต่ครอบครัวนี้คุณผู้ชมค่ะบอกเลยเรื่องทำกับข้าว
เรื่องใหญ่ เล็กไม่ โอ้
ใหญ่เนี่ยขอจัดเลย

กระทะโอ้โห กับภรรยาเขาพี่มดค่ะ
จัดหนักจัดเต็มจริง

หม้อหายกระทะใหญ่ยิ่งกว่าอีกนะจ๊ะ
จากคลิปนี้ก็เป็นไอจีของพี่มดนะคะ

ทอดปลาสวายแกงหมูสามชั้นใส่หน่อไม้
ต้มขาหมูอย่างนี้ไข่พะโล้อย่างนี้
ก๋วยจับยวนก็มาโอ้โหบอกเลยคุณผู้ชมค่ะ

ขออภัยจริงท้องร้องรัวเลยค่ะ
หม่ำนะก็มีโชว์ฝีมือเป็นเชฟผัดเองปรุงเอง
มีคุณศรีภรรยาพี่มดนี่แหละคอย

เขาทำกับข้าวไปแล้วเขาก็แซวกันไป
ที่สำคัญทั้งกอดทั้งหอมโอ้โหบอกเลย
ยิ่งกว่าข้าวใหม่ปลามันอีกอะ
เดี๋ยวไปดูนะคะพี่หม่ำเนี่ยเขาโยกย้าย

จักจักโดดบ่มื้อแลง จักโดดได้บ่ เอ้ยมาพี่
โดดอกว่า แต่ พอ นี่ครับ ใส่ไปสองขวดแล้ว ใส่ไปสองขวดแล้วเอาอีกบ่ เดี๋ยวว่า
แม่นอันนี้นัวนี่แซ่บนัวบ่ย่านไผ ถ้าขาดขวดนี้ก็บ่แซ่บอันนี้แซ่บคักเลย ใส่ไปสองขวดแล้ว โอเคครับอะไป โอ้น่ารักดีนะคะ
เหตุผลที่กระทะใหญ่ขนาดนี้หม้อใหญ่ขนาดนี้
คนในบ้านพี่หม่ำพี่มดเนี่ยคนเขาเยอะ
เวลาเขาเนี่ยทำทีนะเขาเลี้ยงคนทั้งบ้านเลย

ไปฝากบ้านคุณโหน่งช่าด้วย
นี่สะดุดตาเสื้อพี่หม่ำมากเลย
สามีที่ดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
ขอดูคลิปอีกอันแรกนะคะคุณผู้ชม
มันมีสกรีนเสื้อของพี่หม่ำนะ

สามีที่ดีนี่นะคะต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือภรรยาเห็นไหม

พี่แจ๊คก็เปิดให้ดูขำ

นี่ล่าสุดเหมือนไปตรวจโควิดมาด้วยมั้ง

หน้าตาม่ำแกแบบเป็นตะยานค่ะอีหลี

คือไม้ในการแห่จมูกก็ค่อนข้างลึก

รูจมูกอะอย่าแบบขมิบไม้เขาเข้าไปนะ

คุณเอ็มเขาน่ารักเขาแซวอยู่ในไอจีนะคะ
เป็นตาหักเนาะ คุณผู้ ใช่ค่ะ